นะ ป้าไปออกตามหาสิ่งสิ่งนี้เจ้าตัวนี้กันหน่อยว่ากันว่ามันคือพี่ยักษ์แห่งท้องทะเลในจังหวัดสตูล
เฮ้ยมันยิ่งใหญ่โตจริง
เห็นไหมตัวเทาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นไปเหยียบบนหลังมันเลยอะค่ะ

มันคือฉลามวานคุณผู้ชม

ตัวใหญ่มากนะคะอยู่ในทะเลอันดามันจังหวัดสตูนค่ะ
คือชาวประมงกลุ่มนี้
เขาก็ออกไปหาปลาตามวิถีชาวเลนั่นแหละ
จู่เนี่ยฉลามวานตัวนี้มาติดอวนนะคุณชนะ เฮ้ยมาได้ยังไงอะ เขาก็เลยเอาไปช่วยมันไปช่วย
แกะตัวปลาเนี่ยนะตัว
ฉลามวานออกจากอวนแล้วที่ขึ้นไปกระโดดไม่ได้ไปเล่นนะ
เลเนี่ยเขาก็ออกเรือหาปลาก็ไปเจอมาเหมือนกันนะก็ถือว่าโชคดีแหละนะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่หาดูได้ยากขอบคุณคุณอุ้มดารา
ด้วยนะคะ เอาล่ะก็ถือว่าท้องทะเลไทยยังมีความสมบูรณ์ให้ได้เห็นนะ
จริงค่ะที่สำคัญถ้าเราไปเที่ยวเราก็ต้องดูแลรักษาธรรมชาติด้วย